กลับมาช่วงนี้เราเริ่มต้นด้วยภาพเหตุการณ์ที่พลเมืองดีเนี่ยช่วยกันจับคนร้าย
ค่ะเป็นผู้ชายคนหนึ่งบุกเดี่ยวเข้าไปไปจี้ชิงเงินจากธนาคารนะครับ
แสนกว่าบาทนะแต่ว่าถูกรอปภของธนาคารเนี่ยเขาแทงออกมาเพราะว่าไปแทง
รปภก่อนนะครับสุดท้ายเนี่ยพลเมืองดีช่วยกันจับตัวไว้นะครับ
โดยที่ตัวของผู้ชายคนนี้ เสียชีวิตนะฮะเพราะว่าถูกแทงมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
มันโดนแทงด้วยน่ะมันโดนแทงด้วยมันล้มแล้วมันโดนแทงแล้ว มันไม่ไหวแล้วอ้วนมันโดนแทงเข้านั่นแล้ว
ตายแล้วนี่มันโดนแทงเขาดิ โดนแทงเขาหัวใจเลย
ตายแล้วนี่มันโดนแทงเขาดิโดนแทงเขาหัวใจเลย
มันตายแล้วนะ

มันปล้นธนาคาร
คือหลายคนที่เข้าไปช่วยกันจับคนร้ายที่จี้ชิงเงินจากธนาคารเนี่ยตอนแรกก็ยังไม่รู้ว่าคนร้ายเนี่ยถูกแทงมาด้วย
ใช่ค่ะ ก็ช่วยกันจับเอาไว้นะครับหลังจากที่ฟุบล้มลงตรงถนนตรงนี้นะครับ
แต่อีกมุมหนึ่งก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะฮะ จะมีรปภเนี่ยฮะพี่รปภคนหนึ่งของแบงค์เนี่ย
เลือดโชคอยู่ที่หน้าอกเลย เพราะว่าถูกคนร้ายเนี่ยแทงมาก่อนแล้วคนร้ายเนี่ยวิ่งหนีออกมา
รอปภเนี่ยถูกแทงไปแล้วนะครับแต่ก็วิ่งตามคนร้ายมานะฮะ
ตอนนั้นเนี่ยแย่งมีดคนร้ายแล้วแทงใส่คนร้ายมาทีนึงด้วย

คือพี่เขาวิ่งออกมาแล้วตะโกนบอกผู้คนแถวนี้บอกช่วยกันจับหน่อยช่วยกันจับหน่อย
สุดท้ายคนร้ายเสียชีวิตนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ธนาคารออมสินสาขาทียูโดมรังสิตนะครับ
ถนนเชียงรากบางขันตะบนคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
รอปภที่ถูกแทงเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับทุกผู้ชมครับ
วิ่งตามคนร้ายมาเนี่ยสุดท้ายเขาต้องนั่งอยู่กับพื้นฟุตบาทตรงนี้นะฮะ
แล้วก็มีคนเข้ามาช่วยกันประถมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนคนร้ายสุดท้ายเสียชีวิตนะฮะคนร้ายที่ก่อเหตุ
ตำรวจก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ ที่แบงค์ออมสินตรงนี้นะครับ
นี่เป็นด้านนอกนะฮะแต่ถ้าดูด้านในเนี่ยในธนาคารนี่ครับ
จะเห็นรอยเลือดเป็นทางยาวเลย ตั้งแต่หน้าเคาน์เตอร์มาถึงถนนน่ะ
เพราะว่าทั้งคนร้ายและรอปภที่ถูกแทงกันทั้งคู่เนี่ย
วิ่งไล่ตามกันมาจากด้านในเนี่ยไปถึงหน้าถนน
คนที่เป็นคนร้ายมาจี้ชิงเงินจากธนาคารชื่อนายปียพงศ์อ่ำอ่อน
ชื่อเล่นชื่อบาสนะครับอายุยี่สิบแปดปีมีบาดแผลถูกมีดแทงที่อกหนึ่งแผล
แล้วในสภาพที่เสียชีวิตคือถูกจับใส่กุญแจมือไพร่หลัง
เพราะว่าตอนนั้นคนที่เข้าไปช่วยกันจับตัวก็อาจจะยังไม่รู้ว่าเขาก็ถูกแทงมาด้วย
แล้วข้างศพของนายปิยพงศ์เนี่ยมีมีดปลายแหลมยาวสักยี่สิบเซนติเมตร
เลือดตกอยู่เล่มหนึ่งด้วยนะครับส่วนนี้คือผู้บาดเจ็บนะครับ
นายขุนทองศรีชัยยะเป็นรอปภของธนาคารออมสินนะครับ
ถูกแทงด้วยมีดเข้าที่หน้าอกอาการสาหัสนะครับ
ตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลนะครับที่เกิดเหตุยังมีจักรยานยนต์ยามาฮ่า
แล้วไปตรวจที่รถเนี่ยมีป้ายทะเบียนหมายเลขสองขอไข่คละคคังสี่หกสองหนึ่งกรุงเทพ
อยู่ใต้เบาะรถ ก็ของคนร้ายเหมือนกับตั้งใจถอดแผ่นป้ายทะเบียนมา ค่ะ
ตอนหลบหนีจะได้จำแผ่นป้ายทะเบียนไม่ได้อะไรประมาณอย่างนี้
พนักงานของธนาคารนะครับคุณยุทธนาเกิดแสง
บอกว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างนี้เลยนี่ฮะภาพจากกล้องวงจรปิดในแบงค์
เข้ามาถึงเนี่ยมาล็อกรอปภก่อนรอปภก็คือพี่ขุนทองที่บาดเจ็บนั่นแหละ
นี่กล้องวงจรปิดในแบงค์นะฮะเดินเข้ามาเนี่ย
ตรงมาที่ รอปภแล้วก็ใช้มีดเนี่ยขู่บังคับนะ
ช่วงนั้นเนี่ยจะเอาเงินจากลิ้นชักรอปภเห็นเนี่ยวิ่งเข้ามามีการต่อสู้กันนะครับ
มีการต่อสู้กันแล้วก็ถูกคนร้ายเนี่ยแทงเจ็บ
แต่รอปภฮึดสู้แย่งมีดมาได้
คุณผู้ชมลองดูนะคะ แทงสวนใส่คนร้ายไปทีนึง
แล้วคนร้ายเนี่ยก็วิ่งหนีไป
เพื่อจะไปขึ้นจักรยานยนต์ที่จอดไว้ที่ริมถนน

นี่ตอนจังหวะสู้กันอยู่กับรอปภนะคะ

แย่งมีดมาได้ก็แทงใส่คนร้ายไปที
แต่คนร้ายก็วิ่งออกไปพร้อมกับถุงเงินนะ
หลังจากที่เข้ามาในธนาคารเนี่ยแล้วตรงไปที่เคาน์เตอร์ก่อน
ไปเอาเอามีดไปจี้บังคับเอาเงินจากลิ้นชักมาก่อน

อันนี้เป็นช่วงแรกนะฮะนี่ต้องดูภาพนี้ก่อนต้องดูคลิปนี้ก่อน
คือมาถึงเนี่ย เห็นไหมฮะพยายามจะเปิดประตูเข้าไป
คือสั่งให้พนักงานเนี่ยเขาเอาเงินใส่ถุงให้
แต่พนักงานเขาบอกอยากจะได้ก็เข้ามาเอง
แล้วข้างในเขาก็พยายามจะดันประตูเอาไว้เพื่อถ่วงเวลาฮะ
สุดท้ายก็เข้ามาจนได้นะครับ นี่ฮะผลักเข้ามาจนได้
แล้วก็มาเปิดลิ้นชัก เอาเงินใส่ถุง
เงินที่ได้ไปเนี่ยแสนสี่ อาวุธที่ใช้คือมีด
นี่ฮะแล้ววิ่งออกไปนะพนักงานก็แตกตื่นตกใจ
พยายามแจ้งเหตุกัน ตอนวิ่งออกไปเนี่ย
ก็จะไปเจอรอปภ แล้วก็ไปแทงรอปภ ใช่ค่ะ
รอปภก็พยายามฮึดสู้แย่งมีดมาได้แทงสวนไปทีนึง
แล้วนายปียพงศ์ก็วิ่งหนีออกมาที่หน้าถนน
รอปภที่ถูกแทงก็วิ่งไล่ตามมานะแล้วตะโกนขอความช่วยเหลือ
เขาก็ช่วยกันรุมจับนะฮะสุดท้าย
นายปียพงศ์หรือว่าในบาสที่เป็นคนร้ายเนี่ย
เสียชีวิตอยู่ตรงถนนนี่นะฮะ วันนี้คุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่ธนาคารที่เกิดเหตุนะครับ
ชุดพิสูจน์หลักฐานก็มาเก็บพวกรายละเอียดเกี่ยวกับหลักฐานทางคดีนะครับ
ทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอกของธนาคารเหตุการณ์เปิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายนี้เองนะฮะ
ผู้ช่วยผู้จัดการของแบงค์ออมสินที่เกิดเหตุ
บอกว่าพอคนร้ายบุกเข้ามาเนี่ย มาถึงนี่ก็มุ่งตรงมาที่ ตัวธนาคารที่เป็นเคาน์เตอร์นะครับ
แล้วจับแม่บ้านเป็นตัวประกันก่อนนะ จับแม่บ้านของแบงค์เป็นตัวประกันแล้วโยนถุงเข้ามาด้านในเคาน์เตอร์รับฝากถอนเงิน
ตะโกนบอกให้พนักงานที่เคาน์เตอร์หยิบเงินใส่ถุงให้แต่พนักงานบอกว่าถ้าอยากได้ก็มาหยิบเอง
ระหว่างนั้นเนี่ยจับ แม่บ้านเป็นตัวประกันนะครับ คนร้ายก็เลยต้องทิ้งแม่บ้านแล้วก็พยายามจะเปิดประตูเพื่อจะเข้าไปเอาเงิน
แต่พนักงานผู้ชายคนหนึ่งเขาก็พยายามดันประตูไว้ไม่ให้เปิดเข้ามา สุดท้ายจะเห็นว่าสู้แรงไม่ไหวนะฮะ คนร้ายเนี่ยเปิดประตูแล้วก็เข้าไปจนได้
พนักงานเนี่ยยังถูกคนร้ายเนี่ยใช้มีดเนี่ยฟันเข้าไปบาดเจ็บด้วยนะครับ แล้วคนร้ายก็วิ่งไปหยิบเงินใส่ถุงได้เงินไปหนึ่งแสนสี่หมื่นบาท ประมาณเท่านั้นนะฮะ
ซึ่งที่แบงค์เขาบอกเขาตกใจกันมากเลยนะ เขาหวาดผวาเลยนะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ค่ะ
ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้แค่เห็นตามข่าวก็ไม่คิดว่าจะเจอพอเจอเข้าไปก็ ค่ะมันก็ตกใจแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันเขาเดินมาแทงรอพอก่อนเลยรอพอนั่งหันหลังให้อยู่เขาเดินมาแทงข้างหลังอ่าแล้วก็สู้กันเข้ามาเขาไม่โดนทำร้ายอะไรเลยแค่สู้เหมือนรอพอก็ใช้มือปัดป้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าแล้วก็เข้ามาตัวปกติค่ะไม่ไม่ได้บาดเจ็บ

ผมได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน ผมก็เลยชะโงกไปก็เห็นยื้อๆกันอยู่ครับก็เห็นรอยเลือดอะไรมาละ อันนี้
พี่รอพอก็จังหวะมันสลัดได้มันวิ่งเข้าไปข้างในแกก็เลยวิ่งมาทางนี้ครับ ก็เข้าไปข้างในครับก็ได้เงินได้ก็ถึงออก
แล้วก็ไล่กันไปเข้ามาแล้วปาดก่อนเลย
ไงเนี่ยแหละครับใช่ปาดคอก่อนแล้วก็เลยชุลมุนชุลเกกันอยู่ตรงนั้นนะครับก่อนที่จะเข้าไปเอาเงินนะครับเหมือน
กับจุลมุนกันตรงเสาก่อน พอรอปภพี่เขานั่งอยู่ข้างนอก
น่าจะเข้ามากันแล้วก็แบบน่าจะปาดเลยหรือเปล่าหรือไงไม่รู้ แล้วก็น่าจะยื้อยื้อยื้อกันแล้วก็

พอได้เสร็จก็รอพอก็เหมือนรออยู่ข้างนอก

แม่ค้าที่เห็นเหตุการณ์บอกว่า

คนร้ายเนี่ยตอนนั้นกำลังหลบหนีแล้ว

แล้วก็มีพลเมืองดีที่อยู่หน้าห้างนะ
พ่อค้าแม่ค้ารายเดอร์คนที่ผ่านไปผ่านมา

ว่าคนร้ายเนี่ยไปถูกแทงมาตอนไหน
รู้แค่ว่าตอนที่ล้มฟุบอยู่ที่ถนนเนี่ย

เขา

แล้วทีนี้รอปภเขาตะโกนออกมาว่า

คนข้างนอกเขาก็เลยช่วยกันจับ
แต่ว่าโจรเขาไม่ยอม

ทีนี้คนที่ตลาดนี่เขาก็เลยช่วยกันจับเอาไว้ค่ะ
แล้วก็เลยเขาก็เลยไปล้มอยู่ตรงนู้น

คงไม่มีใครคาดคิดเลย คนเยอะไหมตรงนั้น

รปภเขาบอกว่าโจรปล้นธนาคาร
แล้วรอพอเขาเดินออกมาเลือดเขาอาบเต็มตัวเลย
คนก็เลยลุมช่วยกัน

เหตุการณ์มันก็ชุลมุนวุ่นวายกันไปหมดนะครับ

มีพนักงานของแบงค์ก็เจ็บอยู่อีกคนนึง
ตอนที่พยายามดันประตูไว้ไม่ให้คนร้ายเข้าไปนะครับ

ก็คือในบาสปียพงศ์อ่ำอ่อนเนี่ย

แม่บอกว่าปกติที่บ้านอยู่ด้วยกันห้าคน

แล้วก็มีบาทที่เป็นลูกชาย

แล้วตกงานอยู่บ้านเฉย
เมื่อเช้าแม่บอกว่าลูกชายก็นอนหลับอยู่ที่บ้าน
แม่ก็ออกไปทำงานตั้งแต่ตีห้า

บอกว่าเดี๋ยวจะไปหางานทำแถวคลองสาม

จี้ชิงเงินจากธนาคารแล้วถูกแทงเสียชีวิต

ขณะที่ตำรวจบอกว่าเงินที่คนร้ายได้ไป
ตอนนี้ติดตามมาให้กับธนาคารแล้วนะครับ

ร่วงหล่นระหว่างที่คนร้ายหลบหนีอะไรหรือเปล่า

คนร้ายได้เงินไปเท่าไหร่แน่
แต่น่าจะประมาณหนึ่งแสนสี่หมื่นบาท

คนที่ก่อเหตุถูกแทงด้วยมีด

ขณะเดียวกันทางรอปภก็ถูกแทงไปหนึ่งแผลแถวบริ
อกนะฮะอ้าวนี่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้ครับ ค่ะ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาร่วมแสดงความคิดเห็นเยอะมากทางเพจ Facebook
ไทยรัฐนิวส์โชว์ บอกว่าหนึ่งเลยชื่นชมพี่รอปภนะคะ
ว่าปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยม แล้วก็โอ้โห ครับ
พูดถึงผู้ก่อเหตุว่าไม่น่าคิดที่จะมาก่อเหตุอะไรแบบนี้เลย
คือคุณผู้ชมที่ดูข่าวเราช่างสังเกตมากนะคุณภาคภูมิ
แล้วก็มีแผ่นป้ายทะเบียนซ่อนอยู่ใช่ไหมคะ อ่า
มีผ้าอ้อมเด็กอยู่ใต้เบาะด้วย

ไงแล้วมาก่อเหตุนี้ดูสิคะสุดท้ายก็เสียชีวิตนะ